ที่ระนองครับคุณผู้ชมมีโรงเรียนสอนภาษาจีนเนี่ยโอ้โห เด็กเขาแตกตื่นกันใหญ่ ค่ะ
ก็จู่มีคนยื่นปืนนะปืนยาวมาจากอาคารข้างอะ
รัวยิงสิบแปดนัดน่ะ
นี่ฮะแห่งนี้เลยครับคุณผู้ชมฮะมีคลิปให้ดูไหมเออนี่ตอนนี้ฮะ ดอมพี่ว่า
คลิปนี้เนี่ยครูที่โรงเรียนเค้าแอบถ่ายไว้นะคุณผู้ชมฮะอ๋อออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

แต่เจอหัวกระสุนแค่สองนัด เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบครับก็เจอหัวกระสุนปืนตะกั่วหรือว่าหัวกระสุนปืนลมตกอยู่บนพื้น ไปถามรองผอครับเล่าให้ฟังว่า โอ้รองผอนี้เขามีข้อมูล
คนก่อเหตุเป็นคู่กรณีที่เคยร้องเรียนโรงเรียนแห่งนี้มาก่อนครับ
เอาเพราะอะไรร้องเรียนทำไมอะ คนก่อเหตุเขาไม่พอใจที่โรงเรียนเนี่ยเสียงดัง
ตอนที่เด็กทำกิจกรรมตอนเข้าแถวเคารพทงชาติตอนเช้า
ตอนนั้นโรงเรียนก็แก้ปัญหานะโดยการถอดลำโพงออกครับหันลำโพงไปทางอื่น
หวังว่าเสียงมันจะเบาลงแล้วก็ทำกำแพงซับเสียงสองชั้นให้แล้ว
แต่คู่กรณีเหมือนยังไม่พอใจคุณผู้ชมก็เลยก่อเหตุยิงปืนเข้ามาแบบนี้
ซึ่งทางโรงเรียนไปแจ้งความไว้แล้วครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
แต่ตำรวจเนี่ยบอกว่าโอ้ยผอก็มันไม่มีภาพหลักฐานดำเนินคดีไม่ได้
จนกระทั่งเมื่อวานนี้เขาก็มาก่อเหตุซ้ำอีกครับไปฟังทางผอ.หน่อยฮะ ก็จริงๆแล้วไอ้คนที่ยิงมาก็คือบ้านข้างเคียงที่มีปัญหากับโรงเรียนในเรื่องเสียงรบกวน ครับครับประมาณนั้นครับฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง อืม คือเราไม่จะตรงนั้น ประมาณนั้น
มาช่วยกำกับควบคุมดูแลเพื่อประกันความปลอดภัยกับนักเรียน เหตุการณ์อุกอาจแบบนี้คุณผู้ชมมีหรือตำรวจจะปล่อยทิ้งไว้ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษแล้วก็ทหารฝ่ายจู่โจมเลยนะโอ้นี่ใช้กฎอัยการศึกเลยครับ ไป ค่ะ
ปิดล้อมบ้านผู้ต้องสงสัย แล้วก็คุมตัวนายสุวรรณอายุ สี่สิบสาม ปีผู้ต้องสงสัยที่เป็นมือยิงเนี่ยแหละฮะ
นั่นแหละครับจับมาได้แล้วคุณผู้ชมฮะ เขาเป็นลูกชายของเจ้าของบ้านที่อยู่ข้างๆโรงเรียนนี่แหละก็คุมตัวไปสอบสวนก่อน
โอ้โหชาวบ้าน มารอสังเกตการณ์มาดูกันเยอะเลยครับก็โล่งใจกันไป
ทันทีที่ชาวบ้านเห็นว่าคนก่อเหตุโดนคุมตัวไปขึ้นรถหุ้มเกราะไปเลยนะขับออกจากบ้านนี่รถคันนี้ไป
ทุกคนโหร้องตะโกนด่าด้วยความโกรธแค้นด้วยครับโอ้โหมายิงอย่างนี้กลางชุมชนที่โรงเรียนได้ยังไง
จากการตรวจค้นในห้องพักในบ้านพักเนี่ยเจออะไรบ้าง เจ้าหน้าที่ไม่เจอปืนนะครับ
แต่คาดว่าคนก่อเหตุอาจจะนำปืนไปซ่อนก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาตรวจค้นครับ
ขณะเดียวกันเดี๋ยวเช้าวันนี้ตำรวจก็จะส่งกำลังพลมาประจำที่หน้าโรงเรียนเพื่อดูแลความปลอดภัย
เพราะว่าวันนี้วันจันทร์แล้วสินักเรียนกับคุณครูเนี่ยก็จะมาที่โรงเรียนกันเยอะเลยครับ